ดอกไม้สดที่ใช้ลอยในน้ำข้าวแช่ที่นิยมใช้เช่นดอกมะลิ กุหลาบมอน ชมนาท
ล้างให้สะอาดแล้วฉีกกลีบลอยลงในน้ำ
ด้วยเทียนหอมในขวดแก้วปิดฝาให้แน่นทิ้งไว้หนึ่งคืน
แล้วกรองกลีบดอกไม้ทิ้งไปจะได้น้ำข้าวแช่ที่มีกลิ่นหอมชื่นใจ
ผักที่รับประทานกับข้าวแช่เช่นมะม่วงมันกระชายของสำคัญ
และต้นหอมประดิษฐ์ให้สวยงามตามต้นตำรับ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน